คุณยายเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โหยายร้องร้องแล้วร้องอีกร้องจนสุดเสียง

แต่เสียงไปไม่ถึงคนที่จะมาช่วยเหลือยายเลยก็เลยฝากสื่อฝากชาวเน็ตหน่อย
บ้านข้างคุณผู้ชมนึกสภาพนะไอ้รั้วกั้นตรงนี้นะ
เป็นบ้านสองหลังติดกันนะบ้านยายอยู่นี่ นั่นเพื่อนบ้าน อ่าอ่า
สร้างรางน้ำฝนเชื่อมมาอย่างนี้ ติดกำแพงมาเลยอะ
ทีนี้เวลาน้ำมันไหลลงมามันกระเด็นเข้าบ้านยาย
กระเด็นเข้าบ้านยายแบบนี้แล้วยายจะอยู่ยังไงอะ
เขียนอธิบายภาพไว้ว่าที่นี่อรัญญประเทศครับ
ที่สระแก้วคุณผู้ชมฮะแล้วเนี่ยคุณยายก็เดินมาดู
ข้างๆก็คือบ้านเพื่อนบ้านนะ สร้างมา แบบชิดเลยนะท่อท่อมัน
คือเขาเต็มพื้นที่มากนะจริงข้อกฎหมายมันจะมีกำหนดไว้

ล่นว่าแบบเมตรนึงหรือแบบเท่าไหร่
ต้องเป็นกำแพงทึบต้องมีกำแพงหน้าต่างอะไรแบบนี้
ต่อมันแตกไว้น้ำแข็ง ข้อต่อมันแตก เออค่ะ
พอมันแตกปุ๊บน้ำก็มาท่วมบ้านยายครับ โอ้โห
แต่คนที่มาเอาคลิปนี้มาโพสต์เนี่ย
เป็นสาวใจบุญนะที่มาเจอกับคุณยายแล้วก็รับรู้ว่า
คุณยายมีความเดือดร้อนแบบนี้ครับ
จากการที่บ้านข้างๆเนี่ยก่อสร้างเข้ามาแล้วมันติดแนวรั้ว
เวลาฝนตกเนี่ยน้ำก็กระเด็นเข้ามาถึงบ้านคุณยายเขา
ท่อรางน้ำฝนก็รั่วอีกทีนี้ไปกันใหญ่เลย
ยายบอกร้องแล้วเรียกร้องมาเยอะแล้ว
จนเสียงแหบเสียงแห้งไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเลย
ผู้หญิงพลเมืองดีคนนี้ก็เลยมาขอให้ชาวเน็ตช่วยกันส่งเสียง
แชร์กันต่อไปครับอยากให้คุณยายได้รับความเป็นธรรม
คลิปนี้ถูกโพสต์ไปไม่ถึงวันคนไปดูสองล้านกว่าแล้วนะ
แชร์กันจนตอนนี้ฝ่ายปกครองอำเภออรัญญประเทศทราบเรื่องแล้วครับ
กำหนดการจะเข้าไปหาคุณยายวันนี้เลยครับ
เดี๋ยวเราจะตามให้นะคุณผู้ชมคุณยายฮะเดี๋ยวเราตามเรื่องนี้ต่อให้ว่า
จะได้รับความเป็นธรรมและมีการช่วยเหลืออะไรหรือเปล่านะครับ
หรือว่าถ้าบ้านข้างเนี่ยที่เป็นบ้านที่มาต่อเติม